ไปที่จังหวัดตรังคุณผู้ชมครับเขามีพิธีการอัญเชิญหลวงปู่ทวด
คุณผู้ชมเขาใช้ใช้ต่อชดกว่าสิบนายแต่ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นเลยต้องนิมนต์เจ้าอาวาสมาสวดทำคาถาขอเข้ามาสุดท้าย
ยกขึ้นเป็นผลสำเร็จครับค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะยกยังไงก็ยกไม่ได้ครับยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น
บรรยากาศการทำพิธีอัญเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองนะฮะท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างหนัก
ต่อชะดอเนี่ยกำยำกล้ามแน่นต้องสิบนายกไม่ได้อะครับ
พิธีนี้เป็นการอัญเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองประดิษฐานณสำนักสงฆ์ว่าทอง
ตรงที่บริเวณใต้ต้นว่าทองขนาดใหญ่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีที่อยู่กับวัดมาอย่างยาวนานครับ
ระหว่างการอัญเชิญมีฝนตกลงมาอย่างหนักท้องฟ้าเนี่ยเปิดอยู่นะแต่ฝนตก
เป็นเรื่องที่แปลกมากตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ญาติโยมประมาณสิบคนช่วยกันยก
หลวงปู่ทวด ไปยังบริเวณพิธีแต่ถึงอย่างไรก็ยกไม่ได้ครับ
แต่พอถึงช่วงอันเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองขึ้นประดิษฐานกลับยกขึ้นไม่ไหว
สุดท้ายต้องไปนิมนต์พระครูสังครักษ์ปราโมทปัญญาวุฒิโธครับ
หรือว่าอาจารย์ดำเป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ว่าทองไปสวดมนต์ขอขมา
สุดท้ายเนี่ยก็อันเชิญท่านขึ้นมาได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
เจ้าอาวาสบอกว่าบวชเรียนที่วัดนี้มายี่สิบพันศาแล้วได้สืบค้นประวัติ
เรื่องเล่าจากญาติโยมคนเท่าคนแก่ในพื้นที่สำนักส่งแห่งนี้
มีตำนานเล่าขานกันมาเรื่องราวมากมายบอก
ต้นว่าทองขนาดใหญ่หน้าสำนักสงฆ์เนี่ยมีอายุยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี
สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่หลบหนีของโขลงช้างป่าที่วิ่งไล่ทำร้ายคนมา
แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีอีกหลายเรื่องราวที่ญาติโยมลูกศิษย์เขาเล่ากันมา
แล้วก็เคารพสัทธากันมานะซึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็ยิ่งศรัทธายิ่งเคารพบูชากันมากขึ้นด้วย